คือการตรวจหาเชื้อนะฮะตรวจหาเชื้อเชิงรุกนะครับแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนวันนี้
เราได้ส่งมอบอุปกรณ์ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเบื้องต้นหรือว่ารับผิดเทสอีก ห้าหมื่น ชุด
ร่วมกับที่ได้รับกับจากการสนับสนุนจากภาคเอกชนอีก หนึ่งพัน ชุดนะครับ
รวมเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ชุด ส่งมอบให้กับสถาบันหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช หนึ่งพัน ชุดนะครับ
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีสระบุรีอยุธยาฉะเชิงเทรา
สมุทรปราการชนบุรีสมุทรสาครนครปฐมและสงขลาจังหวัด ละ ห้าพัน ชุดด้วยนะครับ
เพื่อนำไปตรวจเชิงลุกให้กับประชาชนในพื้นที่
นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับ
การตรวจเชิงรุกโดยรับผิดเทส ที่วิทยาลัยศิลปะหัตถกรรมกรุงเทพ
ชุมชนในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ
เป็นกลุ่มที่มีประวัติใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ
เป็นผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเปราะบางเจ็ดโรคร้ายด้วยนะครับ
ซึ่งประธานชุมชนเนี่ยก็จะคัดเลือกมา
เพื่อลดความแออัดในการมารอที่ศูนย์นะครับ
จุดนี้สปสชได้รับการสนับสนุนทีมแพทย์ด่านหน้า

จากทางกรมแพทย์ชนบทมาร่วมการตรวจนะครับ
นี่นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือแพทย์หญิงนันทิยาเข็มเพชร

เห็นประชาชนมาตรวจเยอะขนาดนี้

ถ้าเกิดไม่ได้รับการตรวจด้วยชุดรับผิดเทสเนี่ย

นี่คือการตรวจเชิงลุกว่าจะแพร่ไปเท่าไหร่ด้วยใช่

ถ้าตรวจที่เสียสตางค์เราก็ไม่มีปัจจัยที่จะตรวจค่ะ

ใจชื่นน่ารักมากค่ะ ชุมชนมีความสุขค่ะ ที่ได้ตรวจ
ขอบคุณค่ะที่มีโครงการดีๆให้สำหรับชุมชนของเรา

สำหรับการระดมทุนสนับสนุนเพื่อโครงการปฏิบัติการไทยรัฐ
เรายังเดินหน้าต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เบื้องต้นมีพันธมิตรภาคเอกชนและประชาชนแสดงความจำนงร่วมสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ
ทั้งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับสนับสนุนเงินสามล้านบาทนะครับ
แล้วก็สนับสนุนแอลกอฮอล์สำหรับใช้ในภารกิจนี้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนสนับสนุนเงินหนึ่งแสนบาท
และบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดสนับสนุนเงินอีก สามพัน บาทนะครับ
เมื่อรวมกับเงินสนับสนุนจากประชาชนที่โอนเข้ามาในบัญชีเนี่ยนะฮะ
ทำให้ตอนนี้มียอดการระดมทุนรวมแล้ว สามสิบเอ็ดล้านสองแสนสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะฮะ
ตามบัญชีที่หน้าจอเลยนะครับถ้าใครอยากร่วมกันนะครับ
นอกจากนี้ในวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้สนับสนุน
มอบชุดตรวจเชื้อโควิดสิบเก้ารับผิดเทสจำนวนหนึ่งหมื่นสองร้อยชุด
ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
จัดสรรให้กับสาธารณสุขจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสด้วยนะครับ
โดยมีนาวากาศเอกพาณิชโพนอกผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศ
เฉพาะกิจที่เก้าเป็นผู้แทนในการมอบให้กับตัวแทน

ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ที่ร่วมกันในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ